คุณผู้ชมคะมาดูเหตุทะเลาะวิวาดกันหนุ่มไทยกับหนุ่มเมียนมา
เคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัวสุดท้ายต่างฝ่ายต่างคว้ามีด
แทงกันจนเจ็บจนเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
นี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพพยายามจะปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตในซอเป็นชาวเมียนมา
อายุสามสิบถูกแทงเขาที่ราวนมขวาแผลหนึ่งหน้าอกแผลหนึ่งหน้าท้องแผลหนึ่ง
นอนหายใจรวยรินอยู่ปากซอยลุงฉัดถนนประชาอุทิศคู่สร้าง
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางจากแต่สุดท้ายคือเสียชีวิตค่ะ
อีกคนนึงค่ะในอ้อนแสงจันสีอายุสี่
ถูกแทงเข้าที่ต้นขาด้านซ้ายแผลหนึ่งนั่งอยู่ริมทางเท้าที่ปากซอยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีนะคะ
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีก็ไปตรวจสอบที่บ้านของในอ้อน
คนเจ็บ บ้านเช่าสองชั้นที่เกิดเหตุอยู่ชั้นล่างครับ
เลือดเต็มเลยมีมีดยาวเก้านิ้ว เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้ๆกับที่เกิดเหตุมา
มุมแรกค่ะนี่ค่ะสองทุ่มสี่สิบหกนาทีในซอใส่กางเกงไม่ใส่เสื้อ
วิ่งหลบไปในซอยเล็กนี่เห็นไหมคะ วิ่งหลบไปแบบนี้
กล้องอีกมุมนึงจะเห็นในอ้อน วิ่งตาม นี่นะคะ
ในซอวิ่งหนี ในอ้อนวิ่งตาม
แล้วในออนยื่นมือไปที่ในซอไม่รู้ชกหรือผลักหรืออะไร
มันไกลหน่อยนะคะภาพมันมืดด้วย จังหวะนี้ไม่เห็นว่ามีมีดหรือยัง ครับ
ซอหลังกระแทกกับกำแพงแล้วทั้งคู่ก็วิ่งไปหน้าปากซอย

ส่วนกล้องวงจรปิดมุมนี้ค่ะ
นี่วิ่งมาหน้าปากซอยแล้วค่ะ ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเห็นจังหวะชุนละมุนช่วงในซอโดนแทงเห็นไหมวิ่ง
ในซอวิ่งหนีในอ้อนวิ่งตาม
นี่วิ่งหนีวิ่งไล่กันอยู่แบบเนี้ย
นี่ จังหวะตรงเนี้ยน่าจะแบบแทงกันอะ
คือสุดท้ายเนี่ยนะคะในซอก็ล้มลงในอ้อนก็เดินหลบหนีไป
คุณผู้ชมคะนี่ร่วงไปแล้ว
ส่วนกล้องวงจรปิดมุมนี้ค่ะห้าทุ่มสี่นาที

เห็นขาซ้ายเขาไหมมีเลือดเดินกระเพกกระเพกแบบนี้
นี่เลือดหยดตามทางเลยนะ เลือดหยดเป็นทางเลยพี่อุ๋ย
ชาวบ้านก็ไปช่วยก็แจ้งกู่ภัยแจ้งตำรวจ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็รวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดเหล่านี้ล่ะค่ะ
สอบปากคำพยานบุคคลเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะนายกรวิทย์
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเออะโวยวายอยู่หน้าบ้าน
หันไปดูเห็นคู่นี้เขาทะเลาะกันลงไม้ลงมือกัน
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านล้มลงได้ยินเสียงคนเจ็บที่เป็นคนไทยอะค่ะ
ตะโกนต่อว่าคนเจ็บที่เป็นชาวเมียนมา ลักษณะที่ต่อว่ากันมันประมาณว่า
มองหน้าทำไม มองหน้าทำไมแค่เนี้ย
จริงแล้วชายชาวเมียนมาเขายกมือไหว้ขอโทษแล้วด้วยนะคะ แต่ไม่จบอะวิ่งทำร้ายกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในกล้องวงจรปิดอะ หรือฮะ
สาเหตุแค่นี้มองหน้าทำไม วันนี้ในอ้อนคนเจ็บนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุด้วย
พอรักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยตำรวจสพพระสมุทรเจดีคุมตัวเลย
ไปสอบปากคำเลยค่ะ ในอ้อนสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงๆ
เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะตัวในอ้อนผู้ก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มกันอยู่สองคนกับผู้ตายนั่งกันอยู่ที่ห้องเช่า
แล้วทะเลาะกันเขาอ้างว่าผู้ตายหยิบมีด
แทงเข้าที่ต้นขาข้างซ้ายของเขาก่อน ระหว่างนั้นก็ทะเลาะกัน
เขาก็เลยแย่งมีดจากผู้ตายผู้ตายเลยวิ่งหนี
แต่เขาก็วิ่งตามเอามีดเล่มเดียวกันนี่แหละจ้วงแทงผู้ตายเข้าที่ท้องและที่ตัว
สามครั้ง จนเขาล้มลงไปเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
เอาคืน ครับ คือเราก็เลยแย่งมีดเขา ครับ คือเขามานี่เขา
ก่อนจริงๆ อันนี้ตำรวจบอกนะคะแล้วผู้ก่อเหตุก็แย่งมีดไปแล้วแทงกลับก็เลยทำให้ชายชาวครับ